คณะกรรมการจัดทำสารคดีแล้วก็เป็นสื่อโทรทัศน์ของกองทัพเรือ
เขาจัดทำ เอ็ม วี ออกมานะคะในเพลงฉันจะมีเธออยู่
ของศิลปินสิงโตนำโชคเพื่อหวังที่จะได้ส่งกำลังใจให้กับผู้สูญเสีย
และครอบครัวและส่งพลังใจให้คนที่ยังอยู่ได้เดินหน้าสู้ต่อไป

เรือจะ ทำทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถ ในการที่จะช่วยเหลือ

ทั้งในส่วนที่ รับตัวมาแล้วและที่ยังค้นหาไม่พบ
เราเชื่อว่าเราสู้สุดใจที่จะตามหากันให้พบพาพี่น้องเรากลับมาบ้านให้ได้
รีบกลับมา ทุกคนรออยู่
ดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหาย
ความรู้สึกของเพื่อนๆและทุกคนที่รอ

ทั้งน้ำตานะคะว่าขอให้กลับมาเพราะว่ายังรออยู่
ความรู้สึกของนาวาโทพิชิตชัยเถื่อนนาดีผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ต้องการสื่อสารไปถึงกลุ่มกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังรอดชีวิต
แล้วขอให้ทุกคนกลับมา ก็ถูกถ่ายทอดอยู่ใน เอ็ม วี ประกอบเพลงฉันจะมีเธออยู่
ของศิลปินสิงโตนำโชคที่บอกนะคะ ซึ่งคณะกรรมการจัดทำสารคดีและสื่อโทรทัศน์กองทัพเรือผลิตขึ้นและอนุญาตให้สื่อมวลชนได้นำมาเผยแพร่
สื่อสารว่าตราบใดที่ยังรอคอยกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่จะมอบให้กัน ตราบใดที่เกิดการสูญเสียพลังงานกำลังใจที่จะช่วยให้เดินต่อคือสิ่งสำคัญเช่นกัน
ขอมอบกำลังใจให้กับพี่น้องทหารเรือผู้ประสบเหตุญาติคนอันเป็นที่รักของผู้ที่จากไป
และขอให้ทุกนายที่พบกับเรื่องเลวร้ายในครั้งนี้มีพลังและกำลังใจในการทำหน้าที่ท่ามกลางทะเลนี้
เพื่อบ้านของคนที่อยู่บนฝั่งอยู่ข้างหลังที่เขาเดินทางจากมาไกลตลอดไป
ตั้งแต่การเดินเรือหลวงสุโขทัยในช่วงเวลาปกติ จนไปเจอกับคลื่นลมแรง
กำลังพลทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันจนกระทั่งเรือเอียง
เรือหลวงกระบุรีเข้าไปช่วยเรือหลวงสุโขทัยอับปางลง
บรรยากาศของการลำเลียงผู้รอดชีวิตลำเลียงศพผู้เสียชีวิตกลับเข้าฝั่ง
และยังมีบรรยากาศของการเคลื่อนร่างกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิด
อย่างสมเกียรติได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ขณะที่กำลังของพลเรือหลวงสุโขทัยที่ประสบเหตุทุกคนยังคงมีความหวัง
เชื่อว่าผู้ประสบเหตุที่เหลือจะยังคงมีชีวิตรอดอย่างปลอดภัย
เรือมานานมากครับ เรือเนี่ยก็เป็นเสมือนบ้านของเรา ก็ผมผมหวังให้เหมือนแบบในหนังครับ แบบมีปาฏิหาริย์แบบว่า ไม่มีใครรู้จักทะเลนอกจากเรา กลับมาขอให้ทุกคนกลับมากลับมาดูแลบ้านของเราครับ คิดว่าเขาน่าจะติดเกาะอยู่ที่ไหนแล้ว
น่าจะยังหาทางกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยยังยังมีชีวิตอยู่บนเกาะอะไรเงี้ย
พลังความหวังนะขอมอบให้กับพลเรือหลวงสุโขทัยทุกนาย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย
และเราขอภาวนาให้กำลังพลที่สูญหายทุกนาย
ยังมีชีวิตรอดกลับมาหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัยค่ะ
การค้นหาลูกนาวียังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ
เป็นเวิ้งที่กว้างใหญ่ภัยศาลมากนะครับ
แต่เราก็ยังต้องมีความหวังและเราเชื่อว่า
นายที่เรากำลังค้นหาน่าจะเจอในเร็ววัน